ชกจากแดนประดิบดูครับพยายามจะฮุกซ้ายบริเวณลำตัว

เพชรอุบลก็ไม่สนเหมือนกันครับ

นั้นนี่มาเป็นชุดเลยครับเอาละครับเสีย

เสียบด้วยเขาขวาฟันด้วยศอกขวาอีกที
แล้วก็พยายามจะรอจังหวะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับเพชรอุบล

โอ้โหสปีดการออกอาวุธครับ
มาอีกแล้วครับลงลำตัวแม่แต่ก็ยังทนจริงๆครับทางด้านเพชรอุบลเอาเสียบ กดมาขวา
หน้าได้แล้วครับเมื่อจะทำอะไรไม่ทันครับเพชรอุบล ขยับเข้ามาพยายามจะ

สวนแต่โอ้โหเวลาโดนลำตัวครับ
ไปนี่ตัวงอเลยครับ โอ้ไม่ไหวแล้วครับโอ้เหลือเชื่อครับพลิกล็อกครับท่านผู้ชมครับ
ชื่นชมหัวจิตหัวใจของนักชกจากญี่ปุ่นแล้วครับ

หมัดของแกนี่มาเป็นชุดเลยครับ
แล้วเล่นเกมได้ดีด้วยครับ

เป็นจังหวะฮุกซ้ายตัดลำตัว
แล้วเติมด้วยแข้งซ้ายตะวัดอัดเข้าไปที่เดิม

โอ้โหแล้วแกเลือกต่อยได้ดีครับ

โอ้จนกรรมการดรนาคินคำศรีโบกมือ

ท่านผู้ชมหลังจาก๒ราวน์ของแอคชั่น
ตอนนี้มีผู้ถูกตัดของเทคนิกัลบลูกคอร์น่ะ